สมุทรปราการไปดูที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
คือตำรวจไปจับผู้ต้องหาที่เป็นนักค้ายาเสพติดถูกแล้วเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าชาวบ้านก็ดีญาติก็ดีซึ่งเป็นญาติของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ถามว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหมเพราะเนี่ยตอนที่บุกเข้าไปสวนยางพาราเนี่ย
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายนี้เหมือนลักษณะอันนี้น้องสาวเขาบอกนะ
ว่าชูสองมือเหมือนจะยอมแล้วแต่กลายเป็นว่าตำรวจไปวิสามันฆาตกรรม
ผู้ต้องหารายนี้เสียชีวิตเลยนะคะก็เลยกลายเป็นภาพคลิปนี้แหละค่ะ
ทั้งชาวบ้านก็ดีทั้งญาติของผู้ต้องหาและผู้ตายก็ดี
ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ตั้งคำถาม
ตั้งชุดคำถามกลับไปที่ตำรวจว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหม
เพราะฉะนั้นผู้การของจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลนะคะ
เบอร์หนึ่งของจังหวัดท่านต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้ด้วยนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนยางพาราตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นค่ะผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ซึ่งก็คือนายเจริญศักดิ์รัชภูมาศหรือที่คนในท้องที่เรียกว่าบังบัตรนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีที่สุดแล้วถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม
โดยใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่หน้าท้องบังบัตรหนึ่งนัด
บังบัตรเสียชีวิตในสวนยางตรงนี้เลยนะคะ
หลังเกิดเหตุปรากฏว่าบรรดายญาติผู้ตายก็ดีชาวบ้านก็ดี
แสดงความไม่พออกไม่พอใจ
เนื่องจากเห็นว่าตำรวจนั้นทำเกินกว่าเหตุนะคะ
เพราะบางบัตรตอนนั้นไม่ได้มีอาวุธที่ร้ายแรงมีเพียงมีดพระขนาดเล็กหนึ่งเล่มเท่านั้น
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะบรรยากาศตอนนี้
แล้วก็รุมล้อมตำรวจชุดจับกลุ่มไม่ให้ออกจากพื้นที่นะคะ
ทีนี้ ทำให้พันธุ์ตำรวจเอกสุขเกษม นครวิไล
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ต้องมาเจรจากับกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ญาติญาตินะคะ
ใช้เวลาในการเจรจาร่วมกว่าสองชั่วโมง
สุดท้ายชาวบ้านและญาติยอมสลายตัวนะคะ
แล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำศพบังบัตรไปส่งที่โรงพยาบาลร่อนพิบูล
ก็ต้องมีการชนะสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตต่อไปก็เป็นตามกระบวนการเนี่ยนะคะ

เราไปสอบถามน้องเมนี่ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตาย
น้องเมนี่บอกว่าคือเขามีโอกาสไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นพี่ชายชูสองมือ
ชูมือทั้งสองข้างและมีมีดพระขนาดเล็ก
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ไล่ยิง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไล่ยิงเนี่ยน้องเมนี่บอกว่า
บังบัตรเนี่ยวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุตอนที่ตำรวจยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะ
ไปตรวจสอบภายในตัวของบังบัตรตอนนั้นน่าจะเป็นศพแล้วนะคะ

ทางครอบครัวก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชาย
และบอกว่าจะดำเนินการดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด
กับตำรวจที่ไปก่อเหตุวิสามันฆาตกรรมพี่ชายค่ะ
ก็คิดว่าจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ
ต้องอยากให้พี่เบาที่ตายได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด
ถ้าที่จะทำได้แล้วตำรวจที่ทำเกินกว่าเหตุเขาก็ต้องได้บทลงโทษของเขาเหมือนกัน

ไปกันเยอะมากซ่องคันรถกระบะค่ะที่เขากระโดดลงมา
เราพบกล้องกลางอะไรไหมในตัวผีเบา
พี่เบานุ้ยมีตังค์อยู่พันว่าบาท พี่เบานุ้ยมีผักเครื่องอะไรประมาณนั้น

ยาอะไรพี่เบ้าหน่อยไม่มีแม้แต่ยาบ้าสักเม็ดพี่เบ้าหน่อยไม่มีติดตัวมาเลย
ซึ่งเดี๋ยวที่เกิดเหตุพบแล้ว
ที่ก็ได้ไม่พออะไรค่ะ ได้ได้ได้ให้ความเป็นธรรมนะ
อยากให้ได้รับความเป็นธรรมเรื่องนี้มากค่ะ
ซึ่งก็อยากให้การทำงานของตำรวจมันมันไม่ใช่แบบนี้อะ
ตำรวจไม่ควรทำงานแบบนี้ตำรวจไม่ควรทำกับประชาชนแบบนี้
นี่นะครับก็นี่เป็นเสียงของประชาชนนะนะเสียงของญาติผู้ตายนะฮะ
ค่ะทีนี้ประเด็นที่มันเป็นประเด็นซ้อนเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ตำรวจที่เป็นชุดจับกลุ่มเนี่ยเข้ามาจับกลุ่มบังบัส
แล้วก็มีการวิสามันฆาตกรรมเนี่ยเป็นตำรวจจากส่วนกลางนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องไปดูกันต่อแล้วค่ะว่าตามกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหมเกินกว่าเหตุยังไงแล้วก็จริงหรือเปล่านะคะ
เขามีหมายจับสารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

คดีพยายามฆ่าตำรวจท้องที่อำเภอชะอวดของนครศรีธรรมราช
และสามคดีเกี่ยวกับความผิดตามพรบอาวุธปืนค่ะ